ถึงข่าวนี้ที่คุณวรพรโปรยเอาไว้นะครับ

ไปขอร้องไปเรียกร้อง
ให้เจ้าของที่ดินเปิดทางเข้าออกให้ชุมชนเหมือนเดิมได้ไหม
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้รุ่นพ่อของคุณเนี่ย

แต่ว่าเจ้าของที่ในปัจจุบันเขาบอกว่า
มันเปลี่ยนไปแล้ว เปิดทาง เปิดทาง เปิดทาง เปิดทาง เปิดทาง

นี่คือชาวบ้านซอยท้ายทองฮะ
อยู่ที่หมู่สามตะบนพรมมณีอำเภอเมืองนครนายก

นี่เดินกันมาชูป้ายเรียกร้อง
ขอให้เปิดทางเข้าออกชุมชนให้หน่อย
หลังจากเจ้าของที่ดินรุ่นลูกครับ

บริเวณปากทางเข้ามานานกว่าหนึ่งสัปดาห์
และส่งผลให้ชาวบ้านสามร้อยคนที่อยู่ด้านในเนี่ย

ใช้สัญจรในชุมชนมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่รู้ไหม เท่าไหร่คะ

โอ้โห ใช่ ครับเกือบห้าสิบปีแล้วดีนะคุณวรพรเปรียบเทียบ เกือบจะ ห้าสิบปีแล้ว

เดิมถนนเป็นคันนานะครับจากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นถนนลูกรัง
จากนั้นอบตก็มาทำถนนคอนกรีต
เมื่อประมาณสามสิบปีก่อนหน้านี้
ที่ผ่านมานะครับชาวบ้านเคยไปเจรจากับเจ้าของที่มาแล้วครั้งหนึ่ง
หลังจากเจ้าของเนี่ยมาติดป้าย
ตอนนั้นมันติดป้ายบอกห้ามผ่านสัญญาณไม่ดีมาแล้ว
ล่าสุดเนี่ยเจ้าของที่ดินเอาเสามาปิดทางเลย
แล้วขู่ด้วยว่าถ้าใครอยากผ่านให้ไปฟ้องเอา

วันนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่บ้านมารับเรื่องร้องเรียนนะครับ
แล้วชาวบ้านก็มีความเห็นเบื้องต้นว่า
จะขอให้สารคุ้มครองสิทธิให้กับชาวบ้าน
เพื่อให้เจ้าของที่ดินเปิดทางเข้าออกชั่วคราวได้ไหม

เขาคุยกับเราบ้างไหมครับ

เขาไม่คุยกับใครเลยเขามานั่งรอคุยตั้งเป็นวันเขาก็ไม่คุย
เขาก็ไม่คุยก็จะปิดสักอย่างว่าใครอยากอยากผ่านไปฟ้องเอา
แต่อยู่ก็นึกสนุกขึ้นมามาถึงมาก็บอกเขามีสิทธิ์จะปิด
ปิดแล้วก็ไม่เคยคุยกับชาวบ้านเลย
ถ้าวันนี้บอกทางเจ้าของที่ได้เราจะพูดอะไรกับเขาบ้างไหมครับ

ถ้าคุณมีสิทธิ์เมื่อไหร่ก็ว่ากัน
ก็จะจริงก็ว่ากันไม่ใช่อยู่ๆมาปิดอย่างนี้ อืม ค่ะ อืม